มีการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะครับ
เพราะว่าโอ้โหเป็นเหตุการณ์ที่ระทึกเหมือนกัน

กลุ่มผู้หญิงอยู่ในบ้าน
แต่ว่าข้างหน้าบ้านมีกลุ่มผู้ชายตั้งหลายคนนะคุณ

เหมือนมาดักรอแล้วมาหาเรื่อง
ปลาขวดปลาหินปลาอะไรเข้ามา

ตำรวจมาถึงจุดเกิดเหตุแล้วนะ

เดี๋ยวไล่เลี่ยงเรื่องราวให้ฟังกันนะฮะ
พูดก้าวไก่คนอื่นทำไม
พอ
เข้าไปข้างในเลย รู้ว่าด่าเขาแล้วเอาตัวเองไม่รอดนี่นะ โอ้ไม่ต้องด่าก่อนแล้ว เข้าไป เจอพี่คนนึงกูก็เทียบไปแล้วจะขวดกับบ้านกูไปแล้วเนี่ย เออ ตำรวจเอาไป จำนะไม่ได้ด่าได้ โอ้โหคุณถ้าเป็นคุณอยู่ในบ้านคุณ

หน้าบ้านเนี่ยมีผู้ชายเต็มไปหมดเลยแล้วก่อเหตุรุนแรงแบบนี้
ขณะตำรวจเข้ามาห้ามแล้วตำรวจยังเอาไม่อยู่เลยนะฮะ
นี่ครับในบ้านมีทั้งผู้หญิงและมีทั้งผู้ชาย
แต่คนในบ้านก็กลัวกลัวว่าคนข้างนอกจะบุกเข้ามานะครับ
คลิปนี้ทางฝั่งผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้หญิงในบ้าน
ได้ส่งให้กับแอดมินเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
เนื่องจากมีความกังวลว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จริงมันเกิดขึ้นตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้ว
เข้าแจ้งความกับตำรวจก็แล้ว
และที่สำคัญนะคุณมีคลิปวงจรปิดมีคลิปจากกล้องที่ถ่ายไว้
แล้วก็แน่นอนมีตำรวจมาที่เกิดเหตุ
แต่ทีนี้ครับคดีมันไม่คืบนะคุณ
คดีไม่คืบนะฮะตั้งแต่วันยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะฮะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็มีการพูดคุย
กับฝั่งของผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้หญิงในบ้านนี้นะครับ
ผู้เสียหายก็เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุคือ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์

มีกลุ่มผู้ชายมาหน้าบ้าน

เป็นสามีใหม่ของภรรยาเก่าของน้องชาย
คุณคิดออกไหม น้องชายของเธอเนี่ยนะฮะเลิกลากับภรรยาไปแล้ว ค่ะ
และภรรยาก็ไปมีสามีใหม่
ก็คือหนึ่งในกลุ่มคนที่มาบุกถึงบ้านเนี่ยนะครับ

แล้วก็มีพี่สาวคือพี่โบได้ยินเสียงในนั้นใช่ไหม
ที่พี่โบโอ้โหอารมณ์ขึ้นมากพี่โบจะออกไปลุยแล้ว

แล้วก็มีผู้เสียหายที่ให้สัมภาษณ์กับเราก็คือ
คุณวิยดาอายุยี่สิบหกปี
แล้วก็ในบ้านก็ยังมีนายสันติภาพนะครับ
หรือว่าเบนส์น้องชายอายุยี่สิบห้าปีนะครับ

ตอนนั้นฝ่ายอีกฝ่ายเขามาบุกอยู่หน้าบ้าน
เอาอะไรมาปลามาล้อมหน้าบ้าน

ตำรวจมาถึงจุดเกิดเหตุสองนาย
แต่ทีนี้ตำรวจก็เอาไม่อยู่จริงนะฮะ
เพราะว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ย
บุกเข้ามาทำร้ายร่างกายนายเบนส์

ต่อยเข้าที่หน้าลำคอและลำตัวนะครับ

ในฐานะพี่สาวนะก็เป็นห่วงน้องชาย

บอกว่าโดนต่อยหัวไปสามทีหัวบวมเลย
และทีนี้พวกนี้มันปลาข้าวของใส่กระจกเนี่ย
ทำให้คุณแม่อายุห้าสิบปีที่อยู่ในบ้านเนี่ย
โดนกระจกบาดขาบอกเลือดไหลไม่หยุดเลยนะคุณนะ

ก็โดนกระจกบาดขาเช่นเดียวกันนะครับ
ตอนนั้นที่ตำรวจมาจุดเกิดเหตุ
ตำรวจก็มาลากตัวผู้ก่อเหตุไปโรงพักเหมือนกันคุณ

จับกลุ่มตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุได้สามคน

ล่าสุดได้รับการประกันตัวออกมาแล้วคุณนะ

อยู่ก็ได้การประกันตัวออกมา
ไม่เห็นแจ้งข้อหาไม่เห็นโดยคุมขังอะไรเลย
ทั้งที่เหตุการณ์เกิดซึ่งหน้า
เกิดต่อหน้าตำรวจด้วยซ้ำนะฮะ
ทีนี้ไปทวงความคืบหน้าจากทางตำรวจทางร้อยเวร
ก็บอกให้รอรอเพียงอย่างเดียวเท่านั้นเอง

กลุ่มผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นชายชะกันเนี่ยนะฮะ

ตะโกนอ้างตัวว่ากูเป็นลูกสอทอ

ลูกสอทอสมาชิกเทศบาลในจังหวัดราชบุรีด้วยนะฮะ

เขาก็กลัวหนักเลยนะครับ
ที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างว่าเป็นลูกสอทอครับ
ใช่ค่ะเขาเขาตะโกนตอนที่ว่าคืนนั้นที่มีเรื่องเขาบอกว่ากูเป็นลูกสอทอ
เขาบอกไหมสทที่ไหนอยู่ที่ไหนอะไรที่ไหน อ่าสทนะ
สอทอเนี่ยไม่รู้เพราะเขากล่าวอ้างนะพี่
แต่ว่าตัวเขาเองอยู่ที่หลุมดิน

ไอ้ที่ว่าเราเอาไปลงเฟซอะคือเราต้องการจุดประสงค์อะไร
จุดประสงค์คืออยากให้เรื่องมันเร็วกว่านี้พี่
เพราะว่ามันจับตัวผู้ต้องหาได้สามคน
แล้วก็มีพยานหลักฐานแล้วก็มีตำรวจที่เกิดที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
แล้วก็มีคลิปหลักฐานตั้งแต่ต้นจนจบอะค่ะพี่
คือเบื้องต้นตอนนี้คือเขาจับตัวได้แล้ว
ก็คือเขาจับไปแล้วทีนี้เขาประกันออกไปแล้วค่ะ
นี่ฮะฝ่ายผู้เสียหายบอกทุกอย่างมันชัดเจนนะคุณนะ
หลักฐานมีหมดเลยนะฮะกลุ่มผู้ก่อเหตุเขาก่อเหตุจริง
ตำรวจก็อยู่แบบนี้ทำไมตำรวจถึงไม่เอาผิดนะฮะ
ทางตำรวจเจ้าของคดีเขายืนยันบอกว่าฝั่งผู้ก่อเหตุเนี่ย
เป็นลูกสอทอจริงแต่ตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
ก็จับกลุ่มตัวในวันเกิดเหตุนั่นแหละครับ
คุมขังอยู่สามวันแต่ทีนี้ญาติของผู้ก่อเหตุเขาประกันตัวออกไป
และตำรวจเห็นว่าไม่ได้มีพฤติกรรมในการหลบหนี
จึงให้ประกันตัวออกไปก่อนเพราะมันมีเงื่อนไขอะไรต่างนะฮะ
ขณะนี้รอขั้นตอนการส่งฟ้อง
กับรอผลตรวจลายนิ้วมือที่ส่งไปตรวจที่กรุงเทพด้วย
ทีนี้ทางพันธ์ตำรวจเอกธานินฉัดเจริญพรรักษาการ
ภูมิกับการสพเมืองราชบุรีเนี่ย

ไปพูดคุยทำความเข้าใจกับฝั่งผู้เสียหาย
คุณผู้ชมไปดูหน่อยว่าตำรวจเนี่ยเขาไปชี้แจงยังไงบ้างนะฮะ เราก็จะสรุปลึกสำนวนให้ไวเพราะตอนนี้สำนวนพนักงานสอบสวนกำลังทำอยู่รอผลการตรวจพิมพ์ลายนิ้วมือซึ่งส่งไปตรวจที่กรุงเทพนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาก็จะก็จะ
เอามา เรียกผู้ต้องหามาแล้วก็ส่งสำนวน ไป ให้พนักงานอัยการเขาดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับก็จะมาอธิบายให้ให้ให้อาฟังทราบว่า เรื่องนี้ ตำรวจดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะครับก็ก็ขอ กราบขอโทษด้วย
ถ้าบางครั้งอาจจะไม่ไม่เข้าใจกันหรือยังไง

แต่ว่าเรื่องนี้ ผมได้มาเข้ามาควบคุมดูแลตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับแต่ถึงวันนี้ก็ยังยืนยันกับอาว่า จะทำให้ไวที่สุดนะครับ เอาให้ชัวร์นะฮะท่านผู้กำกับฮะมาชี้แจงไว้แบบนี้แล้วนะฮะเพราะว่า ทางฝั่งผู้เสียหายเขาหวาดกลัวนะฮะ ค่ะใช่ค่ะ อืมคุณ